หน่อยนะฮะพระรูปหนึ่งโอ้โหเหมือนถูกผู้ชายเนี่ยรุมกระทืบอยู่นะครับ
แต่เหตุการณ์นี้มันเกิดอะไรต่อจากนั้นนะฮะเราเล่าให้คุณผู้ชมได้ฟังกันนะครับ
ดูคลิปกันก่อนนะฮะ
โอ้โหคุณผู้ชมดูสิฮะพระท่านลงไปกองกับพื้นเลย
ถูกคนทั้งตีทั้งต่อยกระทืบเหมือนเอาอะไรมาฟาดด้วยนะฮะ

เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงบ่ายวันจันทร์ที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
พระรูปที่ถูกรุมเนี่ยคือครูบาพจนพรพรมภูลหรือว่าครูบาจรนะฮะ
เรื่องของเรื่องมันเกิดขึ้นจากพระรูปนี้หรือว่าครูบาจรเนี่ย
เข้าไปหาผู้ใหญ่บ้านโนนหัวช้าง
ซึ่งผู้ใหญ่บ้านเขากำลังประชุมอยู่ในสารากลางบ้าน
โนนหัวช้างตำบลโนนสมบูรณ์อำเภอเขาสวนกวางจังหวัดขอนแก่น
ปรากฏว่าพระรูปนี้ไปพูดไปบอกผู้ใหญ่บ้าน
เกี่ยวกับเรื่องของการต้องปราบปรามนะ
มีการลักลอบตัดไม้ทำลายป่าในพื้นที่
ปรากฏว่าทีนี้ฮะ ครูบาจรเนี่ยนะครับ

ครูบาจรกระโดดถีบผู้ใหญ่บ้านจนหงายตกเก้าอี้
หลังจากนั้นก็เป็นไปตามเหตุการณ์ตามคลิปเลยฮะ
ทั้งผู้ใหญ่บ้านทั้งชาวบ้านมาตามจับครูบาจร
แล้วก็มาทำร้ายครูบาจรแบบนี้นะครับ
โดยครูบาจรอ้างว่าทั้งหมดที่ทำไปเพราะต้องการปกป้อง
ผืนป่าสงวนโคกภูที่ตำบลโนนสมบูรณ์
ที่มีชาวบ้านบางคนลักลอบตัดไม้
นำไปเผาถ่านขาย
ก็เลยเป็นประเด็นที่เกิดเป็นข่าวใหญ่ขึ้นเห็นไหมไม่ใช่การรุมทำร้ายพระอย่างเดียวแล้วมัน เป็นประเด็นเรื่องของการตัดไม้ทำลายป่าด้วย ทีนี้ครับเรื่องนี้ร้อนถึงสำนักงานพระพุทธ ค่ะ อา
คณะพระปกครองตำรวจแล้วก็ชาวบ้านเนี่ย
ต้องมาพูดคุยกับครูบาจรตรงนี้ด้วย
และอยากฟังด้วยว่าครูบาจรจะเปิดเผยข้อมูลอย่างไร
เกี่ยวกับการที่มีชาวบ้านลักลอบตัดไม้ทำลายป่านะครับ
เพราะว่าชาวบ้านบางส่วนก็เห็นด้วยครูบาจร

ชาวบ้านบางส่วนก็ไม่เห็นด้วยชาวบ้านบางส่วนบอกครูบาจรเนี่ยมาจากพื้นที่อื่นแล้วไม่ทำกิจของสงฆ์เลยนะครับทีนี้มีการเจรจาพูดคุยกันครูบาจรเนี่ยบอกว่าจะไม่ยอมกลับ
ธานีซึ่งเป็นสังกัดเดิมของท่านแต่ต้องการอยู่ที่สำนักสงฆ์แห่งนี้ต่อไปเพื่อรักษาผืนป่า
และจะรวบรวมหลักฐานกลุ่มคนลักลอบตัดไม้ทำลายป่าในพื้นที่
นี่ครูบาจรบอกแบบนี้นะฮะ
ก็มีการพยายามในการพูดคุยกันโดยดีนะคุณนะ

ฝ่ายปกครองทั้งฝ่ายคนในชุมชนทั้งครูบาจรเองนะครับ
แต่ว่าสำนักพุทธก็ต้องมีการตักเตือนกันนะครับ
ทีนี้ครับมีชาวบ้านบางส่วนให้ข้อมูลยืนยันคำพูดของครูบาจรนะคุณนะ
เพราะนักข่าวของเราก็คุยกับชาวบ้านแต่ชาวบ้านไม่ขอเปิดเผยข้อมูลส่วนตัวนะ

ชาวบ้านบอกเป็นเรื่องจริงนะที่ครูบาจรพูด
มีขบวนการตัดไม้ทำลายป่าตัดไม้ชิงชันขายเผาถ่านแลกยาบ้า
เพราะว่าตอนนี้มีคนที่อยู่ในพื้นที่ใกล้กับป่าตรงนี้
ทำสวนยางอยู่แล้วทีนี้ไปตัดไม้เผาถ่านแลกกับยาบ้าด้วย

อกจากนี้ยังมีชาวบ้านโนนหัวช้างหลายคนเข้าไปตัดไม้ชิงชันในป่า
ส่งขายให้กับนายทุนกิโลกรัมละสิบบาท
บางคนเผาถ่านขายกระสอบละ๑๒๐บาท
ซึ่งส่วนใหญ่เป็นการแลกกับยาบ้าเท่านั้น
ชาวบ้านทำแบบนี้มานานแล้ว
นี่คือสิ่งที่ครูบาจรออกมาเปิดเผย

คดีการทำร้ายร่างกายครูบาจรก็ส่วนหนึ่ง
คดีเรื่องของการลักลอบตัดป่าก็อีกส่วนหนึ่ง
ก็ต้องตรวจสอบต่อนะคะ มีความผิดด้วยครับ